จากทางผู้มนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะครับ

ก็เปิดเผยออกมาบอกว่าตอนนี้กระทรวงการคลัง
และกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเห็นตรงกันครับ
ที่จะใช้มาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวในประเทศ
เพื่อช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจในประเทศ
ก็ต้องดูนะมาตรการในการผ่อนคลายผ่อนปลนเป็นอย่างไร
รวมถึงหลังจากนี้ไปมันอยู่ในช่วงของการฟื้นฟูแล้วไงคุณ
การฟื้นฟูการกระตุ้นให้เกิดการท่องเที่ยวการใช้จ่ายในบ้านเรา
เราอาจจะยังไม่รับนักท่องเที่ยวจากต่างชาติมากนัก
ถ้าจะรับนักท่องเที่ยวจากต่างชาติอาจจะต้องมีมาตรการนะ

คนจากประเทศไหนถึงจะเข้ามาบ้านเราได้บ้าง
แต่ว่าถ้าเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวในประเทศ

จะมีการส่งเรื่องไปยังคณะกรรมการกันกรองการใช้เงินกู้
ก่อนจะส่งไปให้คอรมอในการอนุมัติ
คาดว่าเงินจะเริ่มเข้ากระเป๋าประชาชน
ในช่วงเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไป
เขาบอกไม่อยากให้พูดว่าแจก

แต่อยากให้บอกว่ามันเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวจริงนะฮะ
และอยากให้คนที่ได้รับนำไปใช้เพื่อการท่องเที่ยวจริง
ไม่ใช่นำไปใช้แล้วก็ใช้ด้านอื่นหรือยังเก็บไว้ในกระเป๋านะฮะ
สำหรับมาตรการนี้ก็จะเน้นแจกเงินเที่ยวให้กับประชาชน
อายุมากกว่าสิบแปดปีขึ้นไป

พร้อมกับแจกบัตรกำนันส่วนลดลดแลกแจกแถม
เงินคืนให้กับนักท่องเที่ยวที่ใช้จ่ายเกิน สามพัน บาทด้วย
โดยรัฐจะคืนเงินกลับไปให้ร้อยละสิบถึงยี่สิบนะครับ

ก็ต้องรอคณะกรรมการกันกรองในการใช้เงินกู้เคาะก่อนนะครับ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลถือว่าเป็นการจูงใจให้คนไปจับจ่าย
ใช้เงินในการท่องเที่ยวกระจายรายได้สู่ต่างจังหวัด

ทั้งนี้รัฐบาลก็เตรียมออกมาตรการให้ผู้ประกอบการท่องเที่ยว
โรงแรมร้านอาหารเข้าร่วมจัดโปรโมชั่น
ลดราคาต่างควบคู่กันไปด้วยนะครับ
อาจจะไม่ได้ให้เหมือนเป็นเงินสดเข้าไปแล้วคุณเอาไปใช้เอง
แต่ว่าเหมือนคุณจะต้องไปจองที่พักก่อนอะไรอย่างนี้
ให้รู้สึกว่าให้เหมือนว่าเงินมันไปเข้าสู่ที่พัก
หรือผู้ประกอบการแล้วแล้วทางรัฐถึงจะจ่ายให้อะไรอย่างนี้ฮะ
ก็ต้องติดตามเรื่องของเงื่อนไขกันต่อไปนะครับ

คือนะตอนนี้ผู้ประกอบการโรงแรมที่พักต่างเขาก็เริ่มแล้วนะ
เขาพร้อมที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวบางที่นะคุณ
คือลดราคาให้ หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์
แล้วยิ่งเกิดใครไปคนเดียวนะคุณผู้ชม
ปกติจะไปเป็นคู่ใช่ไหมไปสามไปกับเพื่อน
แต่ถ้าเกิดว่าไปคนเดียวเนี่ยมีรถเพิ่มเติมให้อีกด้วยนะ
ตอนนี้บางจังหวัดเขาก็เริ่มมีโปรโมชั่นแบบว่า
ถ้าไปพักหนึ่งคืนแถมอีกหนึ่งคืน
หรือไปพักหนึ่งห้องแถมอีกหนึ่งห้อง
ก็เหมือนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะฮะ